กิจกรรมในยามว่างของนักกีฬานะครับแน่นอนก็จะมีเรื่องของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับเราไปดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งฟุตบอลทั้งนักกีฬาในประเภทอื่นก็ทำอาชีพนี้กันเยอะครับ แต่เน้นย้ำนะครับว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ซ้อมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้แล้วก็รายได้หายไปครับ โสภิตาธนสารครับปัจจุบันเธอเปลี่ยนชื่อเป็นสานิกุลนะครับนักยกน้ำหนักทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม
ในโอลิมปิกเกมที่บราซิลเมื่อปี สองพันสิบหก ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าช่วงนี้ก็หารายได้พิเศษครับโดยการขายทุเรียนในตลาดแห่งหนึ่งครับพิกัดร้านก็อยู่แถวหมู่บ้านเมืองประชานะครับตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีมีการโฆษณาเชิญชวนลูกค้าด้วยนะครับบอกว่าใครที่อยากได้ทุเรียนหมอนทองอร่อยๆมาสั่งที่เธอได้ก็คาดว่าจะมีการเปิดรับออเด
พลตรวจเอกสมยศก็อุดหนุนเหมือนกันครับแบ่งเป็นทุเรียนหนึ่งร้อยกิโลกรัมมังคุดอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับแล้วก็ทุเรียนทอดไปแจกเจ้าหน้าที่สมาคม
แล้วก็มีการมอบเงินขวัญถุงเป็นกำลังใจให้กับสลิงคานด้วยครับ